ไปกันต่อที่ชนบุรีนะคะคุณผู้ชมมีรถเก๋งคันหนึ่งนะคะ
เขาขับมาด้วยความเร็วซิ่งแบบเร็วมากสุดท้ายหลุดโค้ง
พลิกคว่ำแล้วไฟลุกไหม้เกือบตายเลยนะคะไปดูนาทีชีวิตของคนขับรถเก๋งหน่อยค่ะ
นี่คือภาพนาทีเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชมขณะที่ชาวบ้านที่อยู่ใกล้บริเวณจุดเกิดเหตุนี่
คือสภาพรถเก่งที่โดนเพลิงไหม้ไฟไหม้วอดทั้งคันนะคะ
ส่วนตัวนั้นคือผู้เสียชีวิตนะคะคุณผู้ชมคือเหมือนกับชาวบ้านต้องมีการนำร่าง
แล้วก็พยายามที่จะแบกร่างเขาออกมาจากรถคันดังกล่าวที่กำลังลุกไหม้อยู่ข้างทางแบบนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อตอนตีสี่ครึ่งที่ผ่านมานะคะบนถนนอ่างศิลาบางแสนจังหวัดชลบุรีค่ะ
บริเวณนี้เนี่ยเป็นช่วงโค้งช่วงโค้งที่อยู่ด้านหน้าศูนย์สนับสนุนบริการสุขภาพที่หกนะคะ
ภายหลังเกิดเหตุค่ะตำรวจสภแสนสุขรุดไปตรวจสอบ ปรากฏว่าทราบว่าตรงจุดเกิดเหตุนี้
รถคันที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นรถเก๋งรถเก๋งสีบอลเทาทะเบียนกไก่นหนูห้าเจ็ดสี่เจ็ดเพชรบูรณ์นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็กำลังเร่งดับเพลิงเพราะว่าโอ้โหเพลิงลุกไหม้แบบดุเดือดมากเนี่ยค่ะ
ใช้เวลาประมาณสักยี่สิบนาทีจนกระทั่งสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ตรวจสอบเบื้องต้นนะคะคนขับรถเนี่ยเป็นชายตอนนี้ยังไม่ทราบชื่อนะคะ
ศีรษะเป็นแผลชะกันนะคะขณะเดียวกันได้มีการพูดคุยกับ
นายสยามภูทองวิชิตวัยสิบแปดปี
ก่อนที่จะมีไฟลุกท่วมแบบนี้นะคะแต่นาทีนั้นพอเห็นปุ๊บเนี่ย
ก็พยายามที่จะวิ่งเข้าไปช่วยเหลือพยายามที่จะดึงร่างคนขับออกมา
แต่ช่วยชีวิตไม่ทันเพราะว่าไฟลุกไหม้แบบรุนแรงจนกระทั่งเสียชีวิตค่ะ
เห็นรถไฟไหม้อยู่แล้วครับ ก็เลยวนกลับมาดู ใช่ครับ ตอนแรกมันไหม้นิดเดียว
แล้วก็มีพี่คนหนึ่งเขายืนบอกว่าให้มาช่วยหน่อยก็เลยวนกลับมาช่วยครับ แล้ว ตอนมาเห็นก็ คนติดอยู่ในรถครับก็พี่คนหนึ่งก็เลยลากออกมา
เพราะว่าตอนมาไหม้แค่นิดเดียวเองครับแล้วก็ลามไป
เบื้องต้นตำรวจได้มีการตรวจสอบนะคะคือกำลังหาข้อมูลว่าผู้ตายเนี่ยเป็นใคร
ขณะเดียวกันก็จะมีการรวบรวมพยานหลักฐานกล้องวงจรปิดที่จุดเกิดเหตุ
เพื่อหาสาเหตุที่รถเก๋งพลิกคว่ำ
ก่อนดำเนินการตามกฎหมายต่อไปอะแสดงความเสียใจด้วยแล้วกันนะคะ